ดาราคนนี้ค่ะคุณทีค่ะคุณหน้าคุณตาเมื่อก่อนเล่นละครช่องสามค่ะ

ล่าสุดป่วยในสภาพแบบนี้คุณผู้ชมด้วยโรควรรณโรคทับต่อมน้ำเหลือง
คือเมื่อก่อนหล่อมากนะคะคุณทีภูมิธนวัฒน์บุญลือประดิษฐ์ค่ะนะคะ
ก็อย่างที่บอกเนี่ยค่ะเคยเป็นข่าวคุณแอนนี่บุ๊กแล้วก็เล่นละครมาบ้าง
ซึ่งคุณเอมมี่อมรวัลเนี่ยค่ะก็โพสต์นะคะตอนแรกขอความช่วยเหลือไปค่ะ
ก็ล่าสุดนะคะก็กองบรรณโรคโดยกระทรวงสาธารณสุขก็รับไปช่วยเหลือค่ะ
ตามสภาพที่เห็นเนี่ยจากหล่อนะคะ
แค่สี่ห้าเดือนนะคะก็กลายเป็นสภาพแบบนี้แล้ว
ที่สำคัญตอนนี้อยู่คุณแม่ คุณแม่ก็ป่วยเป็นโรคเบาหวานกับโรคเกาต์ด้วยนะคะ
ก็ตอนนี้ค่ะก็กองบรรณโรคกระทรวงสาธารณสุขก็รับไปดูแลต่อแล้วนะคะ